สัปดาห์หน้าเทศกาลแห่งความรัก

ฝนที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าเป็นฝนที่มากับฟ้าร้องฟ้าผ่าลมแรง
นะครับแล้วก็บางจุดบางพื้นที่อาจมีลูกเห็บตกด้วย
นี่นะครับดังนั้นใครจะชวนคู่รักออกไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่าง
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางในกรุงเทพมหานคร
มีโอกาสเจอเช่นเดียวกันปัจจัยเกิดจากอะไรเนี่ยมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมอย่างที่ได้มีการคาดการณ์มาอย่างต่อเนื่อง
สถานการณ์ฝน เป็นหนึ่งปัจจัยที่ต้องระวังสำหรับคนกรุงเทพมหานคร
ในขณะที่เรื่องของฝุ่นละอองเนี่ยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันว่า
ในช่วงวันพุธพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ ฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะเยอะขึ้น
แต่ว่าจากการติดตามมาสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะขึ้นแต่อย่างใดนะครับ
แต่ก็ไปเพิ่มมากขึ้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือแทน

เพราะว่ากระแสลมมีการหอบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
จะสังเกตว่าก่อนหน้านี้เป็นสีแดงๆซะส่วนใหญ่ตอนนี้กลายเป็นสีเหลืองสีเขียวสีส้มนะครับ
นั่นหมายความว่ากระแสอากาศมีการกระจายเอาฝุ่นละอองเนี่ยแผ่ปกคลุมในบริเวณอื่นๆออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือสีเทาคือยังไม่มีข้อมูลนะตอนนี้นะครับ
ส่วนสีแดงจะสังเกตว่ามีการกระจายตัวแถวบริเวณลำปางเริ่มมีแล้วนะครับแพร่นี่เริ่มมีแล้วนะครับ
หลายพื้นที่มีปริมาณฝุ่นละอองเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากนี้ก็จะค่อยๆกระจายตัวไปบริเวณทางตอนบนมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายต้องเตรียมรับมือให้ดีนะครับ
ส่วนนี้คือการคาดการณ์ล่าสุดตอนนี้นะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร
จะสังเกตว่าตั้งแต่วันพฤหัสบดีบ่ายโมงเป็นต้นไปไล่ยาวจนถึงวันพฤหัสบดีหน้า
ฝุ่นละอองแทบจะไม่ปรากฏสีแดงก็คือเป็นอันตรายต่อคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับปัจจัยตัวสำคัญก็คือเรื่องของอากาศก็คืออากาศเย็นจะมีการแผ่ลงมา
โดยจุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือในบริเวณตอนกลางตรงนี้
ซึ่งบริเวณดังกล่าวจะเป็นบริเวณที่อากาศร้อนที่มีความชื้นเข้ามาสะสม
ณตอนนี้มาเจอกับอากาศเย็นพอดีกลายเป็นลักษณะของฝนฟ้าขนอง
ซึ่งนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนฤดู
จากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนเราจะเจอแบบนี้ทุกปี
ดังนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ฝนฟ้าขนองจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับ
โดยอุณหภูมิในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่จะเจอกัน
เหนืออีสานยังคงเย็นสบายอยู่นะครับต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
ส่วนบริเวณตอนกลางช่วงเช้าอากาศค่อนข้างร้อน
แล้วก็ช่วงเย็นร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ
สิ่งที่เกิดจากการคาดการณ์ในช่วงวันที่ สิบสาม นะครับต่อเนื่องยาวไปจนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบ
ตั้งแต่วันอังคารไล่ไปจนถึงวันพุธนะครับ
หลังจากนั้นหยุดแป๊บนึงไปตกต่อในช่วงวันศุกร์

ใครที่จะวางแผนใช้รถใช้ถนนเดินทางทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตรวจสอบสภาพอากาศด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่า
ฝนที่จะตกมานั้นจะเป็นฝนฟ้าขนอง
มีลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งทำให้เกิดอันตรายเกิดขึ้นได้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ